เรื่องราวความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย

การขับขี่รถเร็วอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
อย่างน้อยถ้าช้าไว้ก่อนหนักมันก็เป็นเบา
มีวินาทีมรณะที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้
นักท่องเที่ยว คนนี้ฮะ ถูกพุ่งชนแบบอื้อหือ โอ้โห
คือเขาก็พยายามจะวิ่งข้ามถนนนะครับ ค่ะ
จักรยานยนต์พุ่งชนอย่างแรงนะครับ
นายไพลอนคอฟเซอร์ไกอายุห้าสิบสองปีครับ
กำลังเดินทางเดินข้ามทางม้าลายบนถนนสุขุมวิทย
ด้านหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่นาจอมเทียนสัตหีบชนบุรีนะครับ
จักรยานยนต์คันนี้พุ่งชนเลยนะฮะ
แล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักถลายไปไกลถึงเจ็ดสิบเมตร
มีผู้บาดเจ็บสองคนคือคนขี่กับคนนั่งซ้อนท้ายนะครับ
คนขี่เป็นผู้หญิงอายุสามสิบเก้าคนนั่งซ้อนท้ายเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้านะครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วกู้ภัยเข้ามาช่วยไปนะครับ
กล้องวงจรปิดพบว่าจักรยานยนต์วิ่งมาจากทางพัทยามุ่งหน้าไปยังสัตหีบ
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชายชาวรัสเซียวิ่งข้ามถนนนะครับ
แล้วก็ถูกพุ่งชนจนฟุบไปที่กลางถนนก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องอายัดตัวดำเนินคดีกับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ข้อหาขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
คือเรานำมาให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการตอกย้ำความรุนแรง
แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังกันนะครับ